น้องเป็นเด็กผู้หญิงที่โดนถอดเสื้อผ้ากลางป่า

คิดว่าน้องโดนข่มขืนมากกว่าค่ะ

จะมองตรงที่ว่าทำไมต้องถอดเสื้อผ้า
แม่อาจจะไม่ได้คิดลึกคิดไกลไปขนาดนั้นว่าน้องหิวตายหรืออะไร

คิดว่าใครที่เห็นสภาพเด็กผู้หญิงเปลือยเปล่า

หรือจะมีใครที่คิดต่างจากแม่ไหม

ขณะที่นั่งตรงนั้นคือคิดว่าน้องหิวตายเหรอในสภาพเปลือยเปล่า
ไหนก็มันก็หนักแล้วนะประเด็นแม่กับลุงพลก็แล้วแต่ลุงพลก็แล้วกันค่ะ
ตอนนั้นลุงมันนั่งร้องไห้อยู่ต่อหน้าศพน้องแล้ว มันมีมันมีประโยคที่ลุงพูดว่า น้องขาดอาหาร
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีประโยคน้องขาดอาหารไม่มี
เหมือนน้องขาดอาหารไม่ได้ไม่ได้กินอาหาร ลุงไม่ได้พูดกับว่าน้องถูกทำร้ายหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ
ผมไม่ได้พูดนะผมเชื่อว่าผมไม่ได้พูดประโยคพวกนั้น
เจอเด็กแล้ว พ่อเขาใช่ไหมคะ

อ่ามาแข้งมาแข้ง

ไหนคะรองเท้า ไหนรองเท้า

ไหนรองเท้า

ยายไหนรองเท้า นี่คือรองเท้านะคะ ที่เราเจอห่างออกไป กำลังหาทางลง จ้านี่แหละ
นะคะ ตรงนู้น เนี่ยอยู่ในนี้

ตัวไหวตัวทัน ทั้งทั้งบ้าน พี่พี่ถ่ายถ่ายอันนี้
ด้วยนะครับ แจ้งไปเลย พี่ครับ ต้องมีคนลักพามาครับ ทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้นพี่ มัน
คนที่หายจากหมู่บ้านนี่เป็นญาติหรือคนใกล้ชิดน้องไหมครับพี่ครับ

เขาเป็นชายอายุประมาณกี่ปีพี่

เขาเขามีความสนิทสนมกับน้องยังไงบ้างพี่ เดี๋ยวจะทำไม่ได้เดี๋ยวจะทำไม่ได้ ใจเย็นใจเย็น นี่คือ ทางลง
สมมติแบบตามยาวๆนี่ต้องต้องมี
ข่าวทุกวันอยู่แล้ว อย่างเนี้ยมาสิบ อ๋อ
ไปเลย มาไปแล้ว